เหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยค่ะขับรถดูกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าคนที่โดยเฉพาะมีโรคประจำตัว ครับ
ระวังสุขภาพของตัวเองให้ดีเวลาขับรถขับรา
ไม่งั้นเดี๋ยวโรคกำเริบอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคล้ายกับเมื่อกี้เลยนะ ครับ
อันนี้มาถึงกวาดเหมือนกันนะคะอะเดี๋ยวลองดูอีกสักทีค่ะ
ดูรถเก่งนะคะอ่านี่นะรถเก๋งคันสีขาว
ลักษณะคล้ายๆกับเขาเนี่ยขับออกจากซอย ครับ
เดี๋ยวลองดูเขาก็ไปแล้วไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ
จะไปจากซอยคุณผู้ชมคะคือจะวิ่งถนนเส้นหลักว่าอย่างนั้น
แล้วแถบนั้นมันอยู่ตลาดคุณเห็นไหม
จะเป็นลักษณะตลาดมีมอเตอร์ไซค์จอดข้างทางกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็จะมีรถวิ่งกันไปมาเป็นช่วงจังหวะที่นี่ดูดิดูดิ
มาละมาละ เอียงเอียงก่อนเอียงเอียงแล้วกวาดเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทาง อุ้ยอุ้ย
เนี่ยชนแล้วไปชนเข้ากับกระบะแบบจังเข้าอีก
พุ่งชนกันกลางตลาดเลยนะคะกล้องมูลจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลย
รถเก่งคันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้จุดเกิดเหตุอย่างที่ขวัญบอกมันเป็นตลาดค่ะ
เป็นตลาดสดเทศบาลเมืองยะโสธรอยู่ที่ตำบลในเมืองนะคะอำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองยโสธรนะคะไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ไปเจอกับรถเก๋งสีขาวคันนั้นแหละค่ะที่ออกมาจากซอยอย่างที่บอกว่า
นอกจากจะกวาดเอามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนั้นก็ยังไปชนเข้าจังกับรถกระบะที่เขามาทางตรงอีกต่างหาก
เขามีลักษณะอาการแบบหน้าซีด

เจ้าหน้าที่เลยคิดแล้วแหละต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่

ใช่รีบพาเขาออกจากรถและนำตัวส่งโรงพยาบาลยะโสธร
ส่วนมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นนะคะ
ที่โดนกวาดชนไปเนี่ยนะคะเสียหายประมาณสามคัน

ก็นี่แหละค่ะมีรถเสียหายมีรถกระบะเสียหาย
ตอนนี้คิดว่านายปัญญาเนี่ยคนขับรถเก่งคันนี้

ก็เลยทำให้ควบคุมรถไม่ได้แล้วรถเสียหลักก็เลยเกิดเหตุ
ตัวเขาเองเป็นผู้จัดการร้านขายรถแห่งหนึ่งในจังหวัดยะโสธรด้วย
โอ้โหโชคดีมากนะ
ขอดูภาพวงจรปิดอีกสักครั้งขอวงจรปิดอีกสักนิดหนึ่ง
ลองดู แม่ค้าคนนั้นน่ะคุณขวัญคุณผู้ชมผมนั่งเล็งอยู่สองรอบ
แม่ค้าเสื้อน้ำเงินและคุณลุงชุดขาว

โอ้โหคือเหมือนฟาดเคราะห์เลยนะ
คุณคิงเอาจริงนะบอกว่าคุณลุงที่คุณพูดถึง

เพราะแกนั่งคล่อมรถมอเตอร์ไซค

ถ้าเกิดว่ารถมันเอียงกว่านี้อีกนิดนึง
เข้าทางคุณลุงเนี่ยรับรองหลบไม่ทัน
หรือถ้าหากว่ารถที่มีท้ายเป็นกล่องสีเขียว

ระมัดระวังกันนะครับ